ข่าวนี้ไม่ยอมท่องคาถาของก๊อฟที่เคยแนะนำไว้ว่าถ้ามีปัญหาบนท้องถนนให้พูดว่า
ช่างมัน อืม ครับ มันจะได้จบไม่มีเรื่อง แต่ว่าแม่ค้าทุเรียนโพสต์ เฟซบุ๊ก เล่าบอกว่า
มีผู้ชายขับรถมิวเอ็กซ์ป้ายแดงคือขับรถสวนกันในซอย
คุณผู้ชมลักษณะเบียดกันหน่อยแต่ไม่ได้ชนกันนะไม่รู้ทำไมถึงโมโหขนาดนี้
กลับรถมานะครับแล้วมาปาดหน้าแล้วลงมาใช้ปืนทุบกระจกจิกหัวเธอ
แล้วยิงปืนลงพื้นขู่เธอด้วยโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะฮะ
แม่ค้าทุเรียนเนี่ยโพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านนะครับ
รถเก๋งสีแดงแล่นมาเนี่ยเป็นรถของแม่ค้าทุเรียน คือเห็นไหมครับว่าสองฝั่งมีรถจอด
ทำให้ต้องเบียดสวนกันรถมิวเอ็กป้ายแดงนะครับ
ก็แล่นมาอีกฝั่งหนึ่งแต่ไม่ได้เฉียวชนกันหรอกนะ นะฮะ
จากนั้นเนี่ยแม่ค้าทุเรียนก็ขับรถไปตามปกติไม่รู้เลยว่า รถมิวเอ็กป้ายแดงที่เพิ่งจะสวนไปเมื่อกี้กลับรถไล่ตามมาอย่างเร็วเลยฮะคุณผู้ชมฮะ
เนี่ยครับไปถึงกันแล้ว แล้วไปปาดหน้าขวางกันแบบนั้น
จากนั้นคนผู้ชายที่อยู่ในรถมิวเอ็กซลงมาจากรถแล้วก็ชักปืนในกระเป๋าสะพายออกมา
ประตูหลังเนี่ยมีเด็กเปิดกระจกชะโงกหน้าออกมาดูผ่านไปนาทีกว่าคนขับรถมิวเอ็กก็เดินกลับมาขึ้นรถ
แล้วก็ขับออกไปทันทีนี่นี่เปิดมาดูทั้งทั้งหน้าทั้งหลังเลย
แม่ค้าทุเรียนเขียนข้อความในโพสต์บอกว่าเห็นปืนในมือนั้นไหม เห็นปืนอยู่ตรงนั้นไหม
เห็นใจกันบ้างไหม ว่าฉันนั้นคิดยังไงขับไล่ล่ามาอย่างกับว่าครูหนีค่าแชร์นะฮะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับแม่ค้าทุเรียนคนโพสต์คลิปดังกล่าว เจอพี่เขาพี่เขาชื่อการณัฐฐาอัศวประภัยอายุสามสิบสามปีนะฮะ
เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเพื่อนชื่อนางสาวพัชระอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นคนขับนะส่วนเธอเนี่ยนั่งในรถ
แล้วก็ถูกชายคนดังกล่าวมาปาดหน้าถือปืนลงมาทุบกระจกเอื้อมมือมาจิกผมแล้วก็ถามว่า
มึงอยากตายเหรอไอ้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดผมเซ็นเซอร์นะนะฮะ เธอกับเพื่อนพยายามขอโทษแล้ว ฝ่ายนั้นไม่ฟังครับกระชากผม
แล้วก็ยิงปืนลงพื้นขู่หนึ่งนัดแล้วก็ขับรถออกไปแล้วก็กลับมาอีกรอบนะนะฮะ
กลับมาอีกรอบคราวนี้เนี่ยพี่นิติบุคคลเดินมาถามว่าทะเลาะอะไรกัน
คนขับรถมิวเอ็กก็ตะโกนอีกว่ามึงเสือกเรื่องอะไรของกูโอ้โหอยู่ไม่ได้สิครับ
นิติบุคคลบอกท่าไม่ดีแล้วขอไปก่อน
ปาดเข้าข้างหน้าพอปาดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เดินลงมาแล้วก็ถือปืนลงมา
แล้วก็ขึ้นลำอะค่ะเสร็จแล้วเขาก็เดินเข้ามาทุบกระจก ทุบทุบทุบแล้วก็เพื่อให้เราแบบเปิดเปิดกระจกรถ
ทีนี้พอเปิดกระจกรถเนี่ยเพื่อนหนูก็เปิดกระจกแล้วเขาก็จิกผม
แล้วก็พูดว่าแบบมึงอยากตายเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ แบบจิกจิกจิกกระชากกระชากอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้พวกหนูเนี่ยก็เลยบอกว่ายกมือขอโทษเขาอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราก็รู้สึกว่าเราเราไม่ได้ผิด
ทีนี้เขาก็เลยปล่อยมือแล้วเขาก็แบบเอาปืนนะคะยิงลงมาที่พื้น ยิงลงไปหนึ่งทีแล้วเขาก็ขึ้นรถไป ยิงด้วย
พอเป็นข่าวดังอะนะเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ผู้ชายที่ขับรถมิวเอ็กป้ายแดงในคลิปชื่อนายนพวัฒน์บุญกิติพรท่านอายุสามสิบเก้าปีคันนี้นะ
มากับปืนเก้ามิลลิเมตรครับใช้ที่ใช้ก่อเหตุมามอบตัวกับตำรวจสภคลองหลวง
รับสารภาพว่าเขาเป็นคนที่ขับปาดหน้าแล้วลงไปทำร้ายผู้หญิงคู่กรณีจริง
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยขับรถเข้าไปจะเก็บเงินกับเพื่อนคนหนึ่งแต่เพื่อนหนีไปก่อน
พอไปเจอรถเก๋งของแม่ค้าทุเรียนเบียดตัดหน้าในระยะกระชั้นชิดเขาเลยโมโหฮะ
โมโหขับรถไล่ไปปาดหน้าจริงแล้วก็กระชากผมจริงก็บอกจริงทุกอย่างเลย
แต่อย่างนี้คุณผู้ชมคุณผู้ชมฟังขึ้นไหมเขาบอกว่าไอ้ปืนที่อยู่ในมือเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะยิงนะ
แต่ก่อนจะขึ้นรถนะปุ้ยตอนจะขึ้นรถไหนก็ลองเหนียวไกลดูสักหน่อยสิ
บอกว่าไม่ตั้งใจยิงนะ คุณผู้ชมครับไม่ตั้งใจยิงแต่ก่อนขึ้นรถไหนขอลองเหนี่ยวไกดูสักหน่อยสิ
คุณคิดว่าอยู่ในสนามยิงปืนเหรอคะ?
ปืนมันลั่นออกมาที่ปุ้ยนัดหนึ่งอะโป้งออกมานะฮะ
แต่ก็ยืนยันนะก็ยืนยันแบบนั้นว่าไม่ได้ตั้งใจจะยิงข่มขู่หรืออะไรทั้งสิ้น
แต่ว่าท่านผู้กำกับสพคลองหลวงพันธบทเอกเกติศักดิ์มิตรประสาท
ท่านแจ้งไปแล้วสี่ข้อหาอะไรบ้าง
คมครูดูหมินพกปืนแล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะ
แล้วเดี๋ยวท่านผู้ประกาศบอกว่าเดี๋ยวจะสอบประวัติด้วย
ว่าเป็นพวกแก๊งเงินกู้นอกระบบหรือเปล่า
แล้วก็จะส่งปืนไปตรวจสอบว่าเคยใช้ก่อเหตุอะไรมาด้วยหรือเปล่า
หากพบเข้าข่ายความผิดอะไรแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปครับ